สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำนี้นะครับประเด็นร้อนเรื่องราวของอนาคตพี่ซิโก้กลับมาอีกครั้งนะครับเพราะว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลพลตำรวจเอกสมยศ ตั้งคำถามกับสื่อมวลชนและก็แฟนบอลอีกครั้งว่าอยากจะอยู่แค่นี้หรือว่าอยากจะพัฒนาไปมากกว่านี้ดังนั้นเรื่องราวนี้วนกลับมาอีกครั้งนะครับกับอนาคตการอยู่ต่อของ

ไม่เป็นไร ครับ แต่สำหรับผม ผมอายครับ ผมทนไม่ได้ ฟังความคิดเห็นของแฟนบอลนะครับ ฟังความคิดเห็นของสื่อมวลชนนะครับแต่ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยต้องมีเหตุผลแล้วก็ตอบให้ได้นะครับว่าเปลี่ยนเพราะอะไรไม่เปลี่ยนเพราะอะไรนะครับเพราะว่า สัญญากับคุณเกียรติศักดิ์ก็ยังมีอีก อีกเกือบปีนะครับ แล้วก็

แต่เป็นของคนไทยทั้งประเทศนะครับส่วนพี่ซิโก้ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์นะครับว่าเวลานี้ก็กำลังเตรียมแผนงานก่อนเกมบอลโลกที่จะเจอกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามปกติส่วนการให้สัมภาษณ์ของนายกสมาคมวันนี้ก็บอกว่าหากต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือประเด็นที่นอกเหนือจาก